เจ้าหน้าที่ราชธรรมที่จังหวัดชัยนาธ
เขาบอกว่ารูปร่างหน้าตาดีเหลือเกิน
แล้วก็แต่งตัวดีนะคะคนนี้นะคะ

เวลามาที่ขออภัยขออนุญาตเรียกคุกนะคะ
มาที่คุกแห่งนี้นะคะเขาบอกว่า

บอกว่าเจ้าหน้าที่หล่อบอกต่อด้วย

ก็คือบอกว่าให้สังเกตการแต่งกายของเขานะคะ

ที่ได้รับคำชมแบบนี้เพราะเขาก็มีความตั้งใจ

อายุยังน้อยอยู่เลยนี่อายุยี่สิบสามเองเนอะ
ค่ะนี่ยังน้อยอยู่เพราะเพิ่งสอบได้

แล้วก็มีคนเวลาไปที่สถานที่แห่งนี้

มีคนไปถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

สังคมออนไลน์แชร์ออกไปอย่างกว้างขวางนะคะ

สาวหลายคนอยากรู้จัก

ชื่อว่านายธนพลผู้เทศ
หรือว่าคุณแบงค์อายุยี่สิบสามปี
เป็นเจ้าพนักงานราชธรรมทำงาน

ดูแลด้านไหนดูแลด้านธุรการและพัสดุ
รวมถึงบางวันก็จะต้องเข้าเวร

ถามเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานระบุว่าน้องแบงค์สุดหล่อ
ทำให้ญาติของนักโทษที่เดินทางมาเยี่ยมในเรือนจำ
เหลียวหลังกลับมามอง
บางคนไม่เหลียวหลังอย่างเดียวนะคะ
ตรงกลับเข้ามาเดินเข้ามาชมบ่อยครั้งว่าแต่งตัวดี
มีไปขอลายเซ็นไหม มีไปขอถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปน่ะมีแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นลายเซ็นต์นะคะ
ก็ยังไม่ได้เป็นดาราไงเขาก็ขอถ่ายรูปไว้ก่อน
แต่เขาแชร์คนที่แชร์เยอะนะในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็ตอนนี้นะคะก็ถือว่า
เป็นอีกคนนึงที่เป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการนะคะ
นี่ก็มีการแต่งกายให้เรียบร้อย

ขณะที่เจ้าตัวเองเขาบอกว่าเป็นคนชัยนาฏโดยกำเนิด
หลังจากจบปวสที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งก็ได้สอบกพ.
เพราะมีความไฝฝันอยากจะเป็นข้าราชการ
พอได้ข่าวว่าที่ราชธรรมเปิดสอบปุ๊บเนี่ยนะคะ
เข้ามาสอบทันทีเลยและก็ได้รับการบรรจุเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ชัยนาทคุณแบงค์ค่ะ แล้วลักษณะงานในการแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างครับ ลักษณะงาน จริงๆจริงๆแล้วคืองานงานของทางทางเรือนจำ
มันจะมีคือข้างในและข้างนอกถ้าคือข้างในน่ะคือเราก็ต้องทำงานอยู่กับผู้ต้องขังคอยควบคุมผู้ต้องขัง คอยให้ความอบรมคอยความรู้หรือว่าคอยให้ความดูแลให้ไม่ให้
ต้องขังการทำผิดครับแล้วก็ส่วนข้างนอกก็จะคือเป็นเป็นงานอ่า
ก็คือเหมือนเป็นออฟฟิศ ก็คือว่า จะทำเป็นเอกสาร
ก็คือทำเป็นในส่วนของเอกสารสำนักงานการ
ต้อนรับการ รับหนังสืองานหนังสืออะไรพวกนี้ครับ
โดยส่วนตัวแล้วก่อนหน้านี้นะคะคุณแบงค์ก็บอกว่าไม่ได้คิดหรอก
จะเข้ามาทำงานในเรือนจำเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเป็นที่ที่ไม่อยากจะไปนะคะ
แต่พอสอบเข้ามาแล้วได้ทำหน้าที่นี้แล้วไประยะหนึ่งได้สัมผัสกับชีวิตของนักโทษ
เขาก็บอกว่าทำให้เขาคิดอะไรได้บางอย่างนะคะว่า
การที่เราจะไปถึงจุดถึงเป้าหมายที่เราวางไว้เราต้องใช้ความอดทน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเจอสิ่งที่ผิดเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในคุกแล้วจะไม่ถึงจุดหมาย
เอาล่ะ หลายคนนะคะที่ได้มีโอกาสออกสื่อแบบนี้ แล้วก็มีช่องทาง
นอกจากจะทำอาชีพหลักแล้วเนี่ยบางคนไปเป็นดาราไปเป็นนักแสดงอาจจะไปถ่ายแบบ
ก็หวังว่าหล่อแล้วนิสัยดีจะมีโอกาสนะ
คุณแบงค์นะคะอยู่ที่เรือนจำจังหวัดชัยนาธค่ะ